สกัดจับรถกระบะคันนี้ที่แหกด่านตรวจ
ค่ะ แล้วก็ตอนที่แหกด่านตรวจเนี่ย

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายได้
ชาวบ้านตกใจเลยโหมียิงปืนกันด้วยเหรอ

โอ้โหนี่แหละฮะเห็นรถคันนี้ไหมฮะ
พุ่งไปอย่างแรงออกตัวอย่างแรงออกตัวทันทีเลย
แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงปั้งไหมฮะ
นั่นแหละครับกำลังคิดว่าคนชาวบ้านนะ
กำลังคิดว่าเสียงปืนดังมาจากฝั่งไหน
คนในรถเป็นโจรหรือเปล่าหรือว่าตำรวจเป็นคนยิงสกัดนะครับ
เหตุการณ์ระทึกนี้นะฮะเกิดขึ้นขณะที่ตำรวจสพลมเก่า
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์สกัดจับรถกระบะโตโยต้าสีน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียน แปดกไก่ทถุง หกห้าหกศูนย์ กรุงเทพ
ซึ่งขับมาจากจังหวัดเลยนะครับ
ทำไมถึงต้องสกัดจับรถคันนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนแจ้งตำรวจ
บอกว่าขอให้ช่วยสกัดจับรถกระบะคันนี้หน่อย
เพราะคนขับรถมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับเมีย
แล้วก็เอาปืนขู่เมีย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเลย
จากนั้นคนขับรถกระบะคันนี้เนี่ย
เอาลูกน้อยขึ้นรถหนีเมียมาด้วย
มีการแจ้งมาแบบนี้ตำรวจก็ตั้งด่านสิ

โตโยต้าสีน้ำเงินทะเบียน แปดกไก่ทถุง หกห้าหกศูนย์ กรุงเทพ
โดยเมื่อขับมาถึงจุดตรวจที่สามแยกไฟแดง
ใกล้เทศบาลตำบลลมเก่าอำเภอลมเก่า
ตำรวจก็เรียกดีนะเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้น

แต่ไม่เปิดประตูออกมาใดทั้งสิ้น
ตำรวจเข้าไปล้อมและเข้าไปส่อง
พอเข้าไปส่องนะคุณเห็นปืนเห็นปืนอยู่ในรถ
ใดนั้นคนขับรถคันนี้นะฮะ
ก็ออกตัวอย่างรวดเร็ว
ทำให้ตำรวจต้องยิงสกัดสิครับ
แต่กระสุนเจ้ากรรมที่ตำรวจยิงนะคุณ
ดันชิ่งมาถูกเท้าเพื่อนตำรวจด้วยกันคุณ
เพื่อนตำรวจได้รับบาดเจ็บนะครับ
นี่ฮะแล้วก็เหตุการณ์นี้กลายเป็นว่าตำรวจต้องวิทยุสกัด
จนกระทั่งไล่ล่าติดตามจับได้บริเวณสามแยกไฟแดงกลาโหม
ที่ตำบลท่าพลอำเภอเมืองเพชรบูรณนี่

แล้วก็ตำรวจก็ล้อมหน้าล้อมหลังเหมือนกัน
แล้วก็เอารถสายตรวจในการสกัดกั้นนะครับ
เขาขับหนีแบบนี้นะคุณสามสิบห้ากิโลเมตร
ท้ายที่สุดคนขับรถถูกจับได้ก็คือ
นายวิหารอู่เล็กอายุสามสิบเก้าปี

ก็อย่างที่บอกว่าตำรวจส่องเข้าไปในรถพบปืนจริง
แล้วก็ตอนที่จับกลุ่มได้ควบคุมไว้ได้แล้ว
ตรวจค้นภายในรถนะพบปืนลูกซองยาว
เป็นปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะคุณนี่
กระบอกนี้แล้วก็กระสุนปืนจำนวนหนึ่งนัดนะครับ
โดยคนขับรถคือนายวิหารให้การนะครับ
ว่าก่อนเกิดเหตุผมทะเลาะกับภรรยาจริง
ที่จังหวัดเลยผมไปบ้านเขา
ผมเนี่ยใช้ปืนขู่จริงและผมเนี่ย
ก็เอาลูกน้อยมาเป็นลูกคนสุดท้องมาหนึ่งคน

ผมก็เลยถูกพวกญาติของเมียเนี่ย
แจ้งตำรวจให้ช่วยสกัดจับไงครับ

จากนั้นตำรวจนำตัวนายวิหารไปตรวจหาสารเสพติด

พกอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านที่สาธารณะ
แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บของดาบตำรวจคงฤทธิ์ศรีทัพทิมสายตรวจจราจร
คุณที่ถูกกระสุนของเพื่อนตำรวจด้วยกันเนี่ย
มันชิ่งชิ่งแล้วก็มาโดนเท้า
เพราะตอนที่ตำรวจยิงสกัดรถคันนี้นะฮะจะยิงยางรถนะ
แต่กระสุนมันไปถูกล้อแม็กซ์แล้วมันก็ชิ่งมันกระเด็น
มาเจาะเท้าของดาบตำรวจนายนี้นะครับ
ตอนนี้อาการของดาบตำรวจก็ปลอดภัยอยู่แล้วนะ

แต่ก็ต้องมีการเตรียมผ่าตัดต่อเส้นประสาทที่เท้า
เนื่องจากดาบตำรวจนายนี้มีอาการชาไม่รู้สึกบริเวณเท้าแล้วนะคุณนะ
ทีนี้ที่เป็นห่วงเด็กอยู่ไงคะ เด็กอะ
คือมีเด็กสองขวบกับเด็กเก้าขวบขึ้นมาบนรถด้วย
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคือแม่ก็รับตัวเด็กไปแล้วเมื่อวานนี้
อันนี้คือสิ่งที่ข้อมูลตำรวจยืนยันมา